นี้เขาชื่อว่าพิธีแทร่ย่าง
อ่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปดูกัน
นี่คือหนึ่งช่วงหนึ่งตอนของการประกอบพิธีกรรมแทร่ย่างค่ะ
อีกชื่อหนึ่งเขาก็เรียกว่าพิธีกรรมตัวซู้
เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวมุ้งที่ต้องจัดเป็นประจำทุกปีค่ะ
คือชาวมงค์เขาเชื่อว่าในทุกปีจะมีอยู่หนึ่งวันที่เป็นวันที่ร้ายแรงที่สุด
ชาวบ้านชาวมงค์เขาจะเรียกวันนั้นว่าวันใจนะวันนั้นแหละ
ชาวมงค์ทุกบ้านจะพร้อมใจกันหยุดหยุดทุกอย่าง

ทำขึ้นมาเพื่อเส้นไหว้ผีและสะดอกเคราะห์ให้คนในหมู่บ้านนะคะ
ซึ่งการทำพิธีกรรมแบบนี้แต่ละตระกูลในหมู่บ้านมงค์จะรวมตัวกันนะคะ
นำของไม่ดีประจำตระกูลมาแล้วก็รวบรวมเอาไปทิ้ง
เพื่อให้คนที่อยู่นี่นะคะ อยู่เย็นเป็นสุข
ไม่เจอเรื่องร้าย จากนั้นแล้วก็จะต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์แบบชาวม้ง ค่ะ
และถวายของเส้นไหว้แก่บรรพบุรุษ

งานใหญ่ก็เป็นงานประจำหมู่บ้าน
แล้วก็ต้องมาร่วมกันหมดเลยทุกคนในหมู่บ้านนะคะ
ประกอบพิธีกรรมแบบวันนั้นไม่ต้องไปไหนไม่ต้องทำงานไม่ต้องอะไร
มารวมตัวกันนะคะทั้งหมดก็เป็นพิธีกรรมที่เขาสืบต่อกันมาทุกปี
แล้วก็เป็นพิธีกรรมที่ใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่อื่นๆด้วย
คนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องคิดแบบนี้
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ